ตอนนี้เราใช้งบประมาณปีหนึ่งสองหมื่นห้าพัน ล้าน ปีหนึ่งสองหมื่นห้าพัน ล้านนี่คือเดือนละ สองพัน วันละ เจ็ดสิบ ล้าน
ชั่วโมงละ สาม ล้าน ที่เราใช้ครับ แล้วใช้แบบนี้มา ยี่สิบ ปีแล้ว
ชาวบ้านในพื้นที่เขาพูดแล้วเขาก็ต่อยอดแล้วเขาก็บอกว่ามันอาจจะเป็นการเลี้ยงไข้
สร้างสถานการณ์ให้มันยังคงอยู่ก็ได้

ทีนี้เราก็บอกว่าสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้
มันสะท้อนรัฐราชการที่ใช้อำนาจนิยมลงมาในพื้นที่

ถ้าเขารู้ว่าหรือเขาคิดว่ามันอันตรายขนาดนั้นเนี่ย

แต่เมื่อลงมาในพื้นที่เนี่ยสิ่งที่ชาวบ้านบอกคือ
ถ้าเขาอันตรายชีวิตเขาเราไม่ต้องไปคิดแทน
เขาจะบอกเองว่าขอทหารเข้ามาช่วยหน่อย
แต่ทุกวันนี้มันไปแล้วงบประมาณก็ใช้กันแบบนี้ครับ
มันคือสิ่งที่ประชาชนในพื้นที่สะท้อนเข้ามา
แล้วก็อย่างที่บอกนะฮะจะสองลุงสามลุงอะไรก็แล้วแต่
ที่ทำทุกวันเนี้ยก็อยู่มาแปดปีลงไปทีใช้ทหารพันคนครับ
ผมไม่เชื่อว่าเขาจะจัดสรรให้โดยที่ไม่ร้องขอนะครับ
ผมลงไปใช้สามคน ท่านอยากได้คะแนนเลือกตั้งนะ
เหลืออีกไม่ถึงสิบวันเนี่ยเดี๋ยวผมไปด้วยก็ได้ชวน
ท่านไปชวนลุงตู่มาท่านไปชวนลุงป้อมมาเดี๋ยวผมไปด้วย
เราไปกันล้วนๆไม่ต้องมีกำลังอะ

ให้ชาวบ้านเขารู้ว่าเราไว้วางใจเขา ผมจะ เอาแต่เรื่อง
ผมถึงบอกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวฟังก่อนเดี๋ยวไม่ได้ยิน อะ คือ เห็นพ้องต้องกันเอา
เศรษฐกิจนำก็เอาทหารออกไป ดีครับให้ให้ประชาชนเขารวยอะเห็นพ้องต้องกัน ไหม อ่า อ่าคือคือให้ผม เจ้าของพื้นที่อะ เอาอย่างนี้ คุณจอม
ขวัญงั้นกลับมาใหม่ในงบประมาณนะครับจังหวัดหนึ่งประมาณ แปดพัน ล้าน

ให้เขาบริหารงบประมาณกันเอง เขาจะเอางบประมาณ แปดพัน ล้านเนี่ย

ไม่ไม่มีเรื่องเศรษฐกิจเลยไม่มีเรื่องเศรษฐกิจเลย